ดูคุณป้ามือไวไวจริงหรือเปล่า
เพราะว่าเธอมาขโมยสันคอหมูสไลด์ไปสองแพ็คนะครับ
หยิบวับลงไปในกระเป๋าผ้าของเธอเลยนะฮะ
แต่จริงเธอมาสั่งซื้อแม่แค่ยี่สิบกว่าบาทเท่านั้นเอง
แต่อันนั้นขโมยสองแพ็คนั้น

ที่ร้านน้องนินหมูสดคุณผู้ชมดูนะฮะ
ดูมือที่ เราวงนะครับนี่ ฮะฟึบ ฟึบ ใส่ไปแล้วใส่ ไปแล้วค่ะ
จากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าคุณป้าคนนั้นสวมเสื้อสีแดง
อายุประมาณสักห้าสิบได้ทำทีมาสั่งซื้อหมูสามชั้นเส้นหนึ่ง
แล้วบอกให้คนขายเนี่ยเลาะหนังออกให้หน่อยแล้วก็ใช้จังหวะแม่ค้าเผลอเห็นไหมครับหยิบแล้วหยิบฟับเป็นอะไรเป็นสันคอหมูสไลด์สองแพ็คฮะราคาสองร้อยยี่สิบ
ใส่กระเป๋าผ้า ส่วนเงินที่จ่ายไปเป็นค่าหมูสามชั้นแค่ยี่สิบเจ็ดบาทครับ
แต่ระหว่างนั้นแม่ค้าเห็นฮะแม่ค้าเห็นก็เลยตามไปหาป้า
แล้วบอกป้าดีบอกว่าเมื่อกี้ป้าเอาสรรคอสไลด์ไปสองแพ็คยังไม่ได้จ่ายเงิน
และที่ร้านของหนูมีกล้องวงจรปิดจบเลยนะฮะ
ประกอบกับไปเจอไอ้หมูสองแพ็คนั้นในกระเป๋าด้วยไง
ป้าก็เลยจำนวนด้วยหลักฐานต้องจ่ายค่าหมูให้กับทางร้านไป
ซึ่งครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ป้าก่อเหตุครับเป็นครั้งที่สองมาแล้ว
พระนครศรีอยุธยาจับกลุ่มนายไพโรธ
ประคองศรีอายุสี่สิบแปดปีเป็นพ่อค้าไก่ย่างนะฮะ
คือเจอผลกระทบจากโควิดขายของไม่ได้
ตัดสินใจขโมยจักรยานหน้าร้านสะดวกซื้อ
แต่สุดท้ายก็ถูกตามจับได้
ที่หน้าสนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งอยู่ห่างจากร้านสะดวกซื้อไปหนึ่งกิโลเมตรได้
ผู้ก่อเหตุอ้างแบบนี้โอ้ยคุณนักข่าว
ผมได้ยินเสียงลำโพงคิดว่าคนเอาของมาแจก
ก็เลยเอาจักรยานเขาที่อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ย
ปั่นไปอาจจะไปเอาของแจกฮะลองฟังเขาหน่อยฮะ

ผมก็ขี่เอาของแล้วผมก็ที่ว่าจะเอาจักรยานไปคืนพี่
พี่พี่เอาจักรยานไปทำอะไร
นี่ดีกว่าเห็นเสียงมันนี่อยู่แล้วผมก็

เสียงอะไรเสียงอะไรครับเสียงอะไร
ผมคิดว่าเขาแจกของกันครับ
เห็นพี่เห็นจักรยานเหรอพี่ก็เลยหยิบหยิบจักรยานปั่นมาเลยเหรอ